แม่น้องบอกว่าเห็นแล้วก็ตกใจ
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงนะฮะ
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ
คืนยี่สิบเจ็ดมีนาคมแต่ว่าคลิปนี้เพิ่งเผยแพร่
ผู้ชายคนนึงเอาขี้หมาใส่ขัน
ดักรออดีตแฟนสาวที่หน้าสถานบันเทิง
พอเจอไปต่อว่าด่าทอแล้วเอาไปแบบละเลงใส่ศีรษะเขาอะฮะ
เอาไปดูนะฮะ ชีวิตมึงมีดีได้นมหน้าทรงผมเนี่ยไม่ใช่กู

ทำกลางสายตาผู้คนที่เข้ามาเที่ยวสถานบันเทิงกันนะครับ
กลางดึกนะครับยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
ใส่หัวหญิงสาวคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเขาต่อว่าด่าทอทำนองว่า
เขาทุ่มเทเงินทองให้กับฝ่ายหญิงเนี่ยไปเยอะแยะ
ถึงขั้นให้ไปทำศัลยกรรมความงาม
แต่กลับถูกทิ้งไปไปแอบคบหากับผู้ชายคนใหม่หล่อ
เอาเงินเอาทองเอาทรัพย์สินของแม่เขาไปด้วย
ก็เลยโกรธแค้นมาก่อเหตุแบบนี้
หญิงสาวคนนี้อายุสามสิบสองนะ
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนนุ่มเลิกกันไปแล้ว
เอาขี้หมาใส่ขันน้ำมาดักรอ
แล้วก็มาละเลงใส่ศีรษะเขาต่อว่าด่าทอ

ตอนที่ล้มลงไปเนี่ยจมูกเขาหักเลยนะฮะ
จมูกกระแทกพื้นจนแบบหักเลยนะครับ
โอ้โหคือจมูกเขาก็ผิดรูปไปเลยอะ
ผู้เสียหายเขาบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องตรงนี้นะคะ
เขากลับก่อนไปอาบน้ำสระผมที่บ้านก่อน
วันนี้ก็จำเป็นใช่ค่ะเพราะว่าโอ้โหเละเลยนะคะ
แล้วก็ไปแจ้งความที่สพบังใหญ่
ตำรวจบอกว่าก็ส่งตัวผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางใหญ่
รอผลตรวจจากแพทย์มาใช้ในการประกอบสำนวนคดี
ผู้เสียหายถูกส่งตัวต่อไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลยันฮี
เพราะว่าจะต้องไปดูเรื่องของจมูกผิดรูปนะคะ
พอได้เอกสารทางการแพทย์เรียบร้อย
ก็จะมีการออกหมายเรียกคนที่ก่อเหตุ
รับทราบข้อกล่าวหากันต่อไป